มาดูความคืบหน้าของคดีที่ผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด ปี
เป็นคุณแม่วัยใสตัดสินใจกินยาขับเลือด
ทำให้ลูกในท้องเนี่ยอายุครรภ์ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วเนี่ย

แล้วก็นำซากทารกเนี่ยไปใส่ถังขยะ
เดินออกมาทิ้งถังขยะในพื้นที่ที่อยู่หน้าอาคารที่พัก

แต่ว่าสุดท้ายตัวเองมีอาการตกเลือดก็ต้องเข้ารับการรักษาตัว

เพราะว่าพ่อของสามีผู้หญิงคนนี้
นั่นก็คือว่าที่คุณปู่เนี่ยนะครับ บอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
กับพฤติกรรมของลูกสะพ้ายที่ทำแบบนี้
กับหลานในไส้ของเขาเองแล้วก็ลูกในไส้ของผู้หญิงคนนี้เอง
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดี
ความคืบหน้าครับล่าสุดเนี่ยพันตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ผู้กำกับการตำรวจนครบาลคันนายาวบอกว่า
เยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปีจะเข้าให้ปากคำวันพรุ่งนี้
นะครับพนักงานสอบสวนจะประสานกับสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำ
ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหามาตรา สามร้อยเอ็ด ทำแท้งลูก
มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับ หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
หากยอมรับว่าเป็นคนที่กินยาขับเลือดเพื่อทำแท้งลูกในท้องจริง
ส่วนข้อหาฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อนและซ่อนเร้นอำพลางศพ
ต้องรอผลการชนะสูตรจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาล
ซึ่งจะนำตัวส่งสารเยาวชนฝากขังผลัดแรกภายในบ่ายสามโมงนะครับ
คือต้องรอผลก่อนเพราะไม่รู้ว่าเด็กที่ออกมาเนี่ย
เสียชีวิตก่อนที่ออกมาหรือออกมาแล้วถูกทำให้ตาย
ส่วนแม่ของเยาวชนหญิง สิบเจ็ด ปีคนนี้
วันนี้เข้าให้ข้อมูลกับพนักงานก่อนในเบื้องต้น
พ่อบอกว่าลูกสาวเนี่ยยังมีอาการไม่สบายอยู่ ตกเลือดอยู่
ดังนั้นแม่เลยมาให้ข้อมูลก่อนเบื้องต้น
แล้วก็บอกด้วยว่าลูกสาวเองก็เครียดถึงขั้นจะคิดฆ่าตัวตาย
คือหลักๆแล้วที่ทำแบบนี้เพราะไม่รู้ว่าจะเลี้ยงดูได้ยังไง
เนื่องจากสามีของเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีเนี่ย
ก็ถูกตำรวจจับไปก่อนหน้านี้คดีเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเคว้งคว้างนะครับเลยตัดสินใจทำแบบนี้
และก็ทำให้แม่เนี่ยเดือดร้อนด้วย
ลองไปฟังเสียงของแม่เยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีครับ
เขาบอกเขาสับสน สับสนแล้วเขามีปัญหาเรื่องแฟนเขา มี คดี
เรื่องยานะคะ เขาบอกเออเขาก็มีลูกคนหนึ่งแล้ว
แม่คุณแม่นี่เลี้ยงอยู่เขาก็กลัวเป็นภาระ

คือไม่ได้บอกเลยค่ะ มารู้อีกทีก็คือเข้าโรงพยาบาลแล้ว
ดังนั้นเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าว่าจะออกมาเป็นอย่างไร
คงต้องรออย่างเดียวนะครับรอผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปี
เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจให้ร่างกายพร้อมก่อน
และสองคือรอผลการชนะสูตรจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับเชิญ